พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านนะคะไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นการชนสนั่นหกคันรวดค่ะเกิดขึ้นบนถนนพหลโยธิน
หน้ากองพันธหารปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลบบุรีนะคะ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ทันทีหนึ่งคนด้วยค่ะ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้อาจจะค่อนข้างมืดแล้วก็ลำดับเหตุการณ์อาจจะงงๆหน่อยนะคะ
เพราะว่าเป็นการชนหกคันรวดเลยค่ะลำดับเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ค่ะ
มีรถกระบะคันหนึ่งกำลังขับอยู่ในเลนขวาแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ขับตามหลังมา
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถปรากฏว่ามีรถเก๋งสีขาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพุ่งข้ามเลนมาค่ะ
เข้ามาชนกับรถกระบะทันทีแล้วก็ชนต่อต่อกันไปหกคันรวดเลยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสู้ต่อไปไอ้ลิงน้อย ได้แชร์คลิปวิดีโอกล้องหน้ารถ ที่สามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุบนถนนพหลโยธิน
หน้ากองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีเอาไว้ได้ แล้วก็มีการบรรยายโดยระบุข้อความด้วยว่า
เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำเอาช็อกเพราะว่าชนทั้งหมด หก คัน ผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนในจุดเกิดเหตุ นอกจากนี้นะคะ
เจ้าของคลิปยังได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นรับราชการครูอยู่ด้วย ความคืบหน้าด้านคดีค่ะ
ร้อยตำรวจโทพัทรชนน จิตศรัทธารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
ขณะที่รถกระบะขับอยู่ในเลนขวาเมื่อมาถึงจุดยูเทิร์น
ก็ถูกรถเก๋งสีขาวพุ่งข้ามเลนเข้ามาชนอย่างจังส่งผลให้หญิงสาวที่อยู่ในรถกระบะ
เสียชีวิตทันที แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยอีกสามคน
เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครค่ะ